สิ้นสุดการรอคอย
แอนทองประสมนะฮะควงคุณเอประกาศแต่งงาน
แล้วก็จะปั๊มลูกทันทีด้วยนะครับ
ก็เรียกว่ารอเลิกแต่งงานคู่รักมาราทอนมาแล้วสิบสี่ปี
ของนางเอกแล้วก็ผู้จัดคนเก่งคุณแอนทองผสมนะครับ
ได้เลิกนะฮะควงคุณเอธินพันธ์นะครับแฟนหนุ่มร่วมพิธีเปิดโครงการ
ธุรกิจใหม่ของเธอย่านถนนพัฒนาการนะครับ

แพลนควงกันเข้าประตูวิวาปลายปีหน้า
หกสิบ นี่นะฮะ

คุณเอก็บอกว่าก็ลงทุนกับโครงการนี้พอสมควร
แต่โครงการใหญ่จะเป็นอพาร์ทเมนต์ทั้งหมดนะฮะ
เริ่มมาจากที่ดินที่เป็นของที่บ้านผมเอง

เพื่อรองรับผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้รวมถึงนักศึกษา
ใช้เนื้อที่ประมาณหกไร่

ที่เลือกตรงนี้นะเพราะว่าเรามีธุรกิจโรงเรียนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
จึงเป็นสิ่งที่เราสามารถดูแลได้

ทางคุณแอนก็ดูแลในเรื่องของรายได้

จริงปีนี้ผมคงต้องจัดงานแต่งงานแล้ว

เคยคุยเรื่องแต่งงานกันตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่เราเห็นว่างานทีวีมีการปรับเปลี่ยนกันเยอะเหมือนกันนะครับ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีงานหลายอย่างที่ต้องทำอยู่นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยต้องเลื่อนออกไปนะฮะ
ปีนี้เนี่ยเราก็ยังทำงานกันแบบไม่ได้พักเลย
ถ้าพูดตรงก็คงจะไม่เกินปลายปีหน้า
เพราะว่างานล่าสุดที่เพิ่งเปิดไปคือละครนะครับ

เนี่ยหัวใจเต้นเล็กน้อยก็ตื่นเต้นนะคะ

คุณเอก็บอกนะครับว่าช่วงสองปีนี้เราทำงานร่วมกันเยอะนะครับ

ถ้าจะต้องขอเนี่ยผมก็ไม่รู้จะขอยังไงเหมือนกัน
แต่ผมมีความรู้สึกว่าเราอยู่ในวัยวุฒิที่เราไม่จำเป็นต้องคุยอะไรกันเยอะแล้ว
รอแค่จังหวะเวลาเท่านั้นเอง
คุณแอนก็บอกนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าแต่งแล้วก็พร้อมที่จะมีน้องทันทีเลย

ใช่มีช้าไม่ได้นะเดี๋ยวลืมว่าลูกตัวเอง

เดี๋ยวยังไงนะคะเอาใหม่สิคะ

เลี้ยงไปได้สักสองปีลืมลูกไข่มาอุ้ม
ของคุณพี่ไม่เป็นใช่ไหมคะลูกคุณพี่โตทันคุณพี่ ไม่เป็น

ลูกไปเรียนหมอไว้รอรักษาแม่แล้ว

นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ
ข้ามขั้นไปแล้วเนอะนักข่าวมาทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้

อายุของแอนเยอะขึ้นก็อาจจะต้องแบบมีการ ฝากไว้ก่อนอะไรแบบนี้

ลูกครึ่งฝรั่งเนอะน่ารัก แล้ว เอก็น่ารัก ใช่ ก็น่ารัก